เชื่อว่าตอนนี้หลายคนอาจจะเกิดความท้อแท้ในใจ
อุปสรรคปัญหาชีวิตมันเยอะเหลือเกิน
แต่ว่าเรื่องราวที่เราจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้คุณผู้ชมค่ะ
อย่าท้อนะเพราะเรามีตัวอย่างคนที่สู้ชีวิตจริง
คนในวงการบันเทิงกว่าจะประสบความสำเร็จค่ะ

เลยนะเขาเรียกว่าชีวิตเนี่ยพลิกผันไปเลยก็ว่าได้
คนแรกดีกว่าซันนี่สุวรรณเมธานนท์ค่ะ
พระเอกคนแรกที่เราอยากจะพูดถึงนะคือคุณซันนี่สุวรรณเมธานนท์
จะมาด่งดังกลายเป็นพระเอกร้อยล้านอย่างทุกวันนี้
ย้อนเวลาไปก่อนที่ซันนี่จะเข้าวงการละกัน
เจ้าตัวเนี่ยเคยเล่าถึงช่วงมรสุมของชีวิตด้วยนะ
ธุรกิจของครอบครัวถูกโกงจนล้มละลายค่ะ
ตอนนั้นก็บอกเลยว่าไม่มีเงินเรียนหนังสือจริง
ไม่มีแม้กระทั่งเงินจ่ายค่าไฟต้องย้ายบ้านอยู่บ่อย
ตัวเองหาเงินช่วยครอบครัวด้วยการไปเล่นดนตรีค่ะ
กับเพื่อนอยู่สามปีกระทั่งครูเงาะรสสุคนเพื่อนคุณน่ะ
ใช่เพื่อนที่นิเทศจุฬาไปเห็นแววไง

ใช่จนกลายเป็นแบบนักแสดงที่โด่งดังมากฝีมือ
มีผลงานมากมายทำทั้งรายได้แล้วก็มีทั้งรางวัลการันตีด้วย

ค่ะอีกคนนึงละกันนะคะพระเอกหัวใจนักสู้นะคะ
นี่เลยค่ะหนุ่มโตโนภาคิน
เชื่อว่าใครหลายคนน่าจะเคยได้ยินชีวิตของโตโน่มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
อย่างที่ทราบกันคือครอบครัวของโตโน่เนี่ยต้องสูญเสียเสาหลัก
คุณพ่อจากไปตั้งแต่อายุเขาเก้าขวบเลยนะคะ
ตอนนั้นบ้านมีหนี้สินสิบแปดล้านอะ
ครอบครัวต้องขายทุกอย่างที่มีทั้งหมดใช้หนี้นะคะคุณผู้ชม
แล้วนี่ไม่ใช่แค่มีธนาคารมีนอกระบบด้วย
โตโน่เคยเล่าให้ฟังนะคะว่าเขาตื่นมาเห็นแม่นั่งร้องไห้ตอนดึก
ตั้งใจเอาเลยไว้นะคะว่าโตขึ้นเนี่ย
จะต้องให้แม่กลับมามีความสุขอีกครั้งให้ได้ค่ะ
ซึ่งพอโตขึ้นเนี่ยโตโน่ก็ตัดสินใจไปทำงานเมืองนอกนะคะ
เสิร์ฟอาหารไปขัดห้องน้ำถึงเยอรมนีเลยค่ะ
ทำจนได้เงินก้อนหนึ่งแล้วก็กลับเมืองไทยคุณผู้ชม
หลังจากนั้นนะคะชีวิตก็พลิกผันครั้งใหญ่

ถึงจะไม่ได้ที่หนึ่งนะใช่ไหม

แล้วก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวปลดหนี้นะคะ

ไปต่อกันดีกว่าค่ะคุณเจดเจดพิพัฒน์ละกันคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงเศรษฐกิจฟองสบู่แตกปี สี่สิบ

ธุรกิจครอบครัวของคุณเจดเนี่ยก็ล้มละลายค่ะ
ทำให้กลายเป็นหนี้ถึงสี่ร้อยล้าน
คุณผู้ชมฟังดีนะ

เขาทำธุรกิจเปิดตลาดด้วยไง

คุณหนี้สี่ร้อยล้านเรายังนึกไม่ออกเลย

ใช่รถที่จอดอยู่ในบ้านอะ
ถูกขายไปทีละคันสองคันแบบนี้คุณ

แทบจะไม่รู้เรื่องเลยว่าที่บ้านประสบปัญหาขนาดนี้
จนกระทั่งโตมาแล้วได้คุยกับคุณพ่อค่ะ

พยายามทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวเลย
เจ้าตัวค่ะถึงกับเคยบอกเอาไว้ว่า
ว่าทุกวันนี้คิดถึงตัวเองนะน้อยมาก
และที่พยายามทำงานในวงการมาถึงทุกวันนี้
เพื่อครอบครัวจะได้ภูมิใจโทน่าเอ็นดู
นะคะปิดท้ายเลยคุณผู้ชมนะคะ
พระเอกรุ่นใหญ่คนนี้พี่เอกรังศิโรธคุณผู้ชม

เช้าก็ต้องตื่นแล้วคุณผู้ชม แล้วก็ตามพระที่วัดเนี่ยออกบิณฑบาตแบบนี้แหละค่ะ พี่เอกอยู่ที่วัดมาตั้งแต่อายุสิบห้านะคะจนถึงยี่สิบสามปีค่ะกระทั่งมีแมวมองนะคะอืม ค่ะเออ
เข้าวงการด้วยการถ่ายภาพยนตร์ค่ะและตามมาด้วยละครโทรทัศน์อีกมากมาย
แล้วก็ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าถึงแม้ทุกวันนี้จะมีชีวิตที่สุขสบายนะคะ
แล้วก็ไม่เปลี่ยนเลยนะคะเรียกว่า
แกก็เป็นคนแบบสมรรถะเหมือนเดิมเลย ใช่ค่ะ
ถึงแกจะไม่ได้โป้งป้างแต่ว่าแกดังมาเรื่อย
ดังมานานแล้วแล้วทุกคน ค่อนประเทศรู้จักแกแน่นอน
เวลาแกไปไหนมาไหนเนี่ยแฟนละครรู้จักหมดชาวบ้านกรี๊ดเลยนะ
ต่างจังหวัดเดินตามกันกรูแบบนี้เลยนะคะ
ชื่นชม อืมนะแต่ละคนน่ะเห็นไหม

ชีวิตเราอาจจะแบบคลิกเหมือนเขาเหล่านี้ก็ได้นะคะ